คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุยกับปราชญ์ชาวบ้านบุรีรัมย์นะคะที่ได้
น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต
โดยได้มาใช้ในเรื่องของการเกษตรแบบผสมผสานค่ะ
น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ได้มีการถ่ายทอดให้กับเกษตรกรและชาวบ้านคนอื่นด้วยนะคะ
ทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
นายผายสร้อยสะ กลางอายุ แปดสิบเจ็ดปี ถ้ารักชาติทำ ยังไง
ปราชชาวบ้านจังหวัดบุรีรำและปราชของแผ่นดินภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ปัจจุบันได้ตั้งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
กลุ่มอิโต้น้อยที่บ้านสะคูณตำบลโคกล่ามอำเภอลำปลายมาศ
ใช้มือลูบพระบรมชายลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาถพร้อมกับปาดน้ำตาไปด้วยนะคะ
นายผายบอกว่าตั้งศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ขึ้น
เพื่อถ่ายทอดความรู้ด้านการใช้ชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่ชาวบ้าน
เกษตรกรและเยาวชนได้นำไปปฏิบัติ
ส่วนตัวเองได้นำมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตเป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ
โดยทำการเกษตรแบบผสมผสานทั้งทำนาปลูกพืชผักสวนครัวผลไม้
ขุดบ่อเลี้ยงปลาไว้บริโภคในครัวเรือน หากเหลือก็แบ่งปันเพื่อนบ้าน และขายสร้างรายได้
นอกจากนี้นะคะยังเลี้ยงเป็ดไก่และสุกรเพื่อนำมูลไปทำเป็นปุ๋ยคอกใส่นาข้าว
พืชผักที่ปลูกไว้แทนการใช้สารเคมี
นอกจากในภายจะเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว
ยังถ่ายทอดความรู้ให้กับชาวบ้านเกษตรกรทั้งในพื้นที่จังหวัดบุรีรำและจังหวัดใกล้เคียง
รวมถึงเกษตรกรจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
เช่นประเทศลาวก็ได้นำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตรวมเกือบ สองหมื่น คนแล้ว
ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีอยู่มีกินจนถึงทุกวันนี้
และต่างก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ